เหตุการณ์ต่อไปนี้จะพาไปดูเหตุการณ์แยกไมโครโฟน

ไม่อันนี้ไม่ใช่ของไม่เกี่ยวกับการเมืองสิ

เขายื่นให้การเมืองไม่มีแย่งไมค์นะคะ
แต่ที่สระบุรีมีการแย่งไมค์กันเกิดขึ้น
แย่งไมค์แบบนี้มันต้องตบสั่งสอน

ผู้มาอยากตาย เฮ้ยทำไม
ไมค์ผมเบาลงวะเนี่ย อย่าไกล

การศึกษา พ่อแม่ส่งมา ไป กลับบ้านไป ไป หมายเลขต่อไปครับหลักเดียวแปด เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เขามาแกล้งเหรอ?
แกล้งป่ะที่ว่ามาแย่งบงแย่งใหม่อะไรป่ะ
ก็ไม่ควรมาเล่นของเก่าของเราใช่ไหมถูกไหม
ตบดังเพี้ยหน้าสั่นเลยอะ นี่

มีอะไรเขียนข้างหลังเหมือนเสื้อ
เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักหน่วยหรือเปล่าฮะ
คือเขาบอกว่าคนนี้ที่ตบหน้าเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เดินมาตักเตือนคือตักเตือนไปพักใหญ่แล้วอะค่ะ
ผู้ชายเสื้อขาวลายทาเอ่อลายขวาง
คนนี้ที่มายืนร้องเพลงแทนคนที่เขาร้องอยู่
ก็ไม่ยอมกลับสักทีเลยต้องตบสั่งสอน
ต้องบอกก่อนผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำที่ยืนร้องเพลงอยู่ตอนแรกเนี่ย

เขาชื่อว่าไผ่กรรมการเสียงเพลงค่ะ
เขาไปเล่นดนตรีแลกเงินบริจาคในงานประจำปีที่จังหวัดสระบุรี
แต่อยู่ผู้ชายคนนี้ก็มานั่งปรับเครื่องเสียงเนี่ย
ปรับไมค์เบาลงบ้างปรับไมค์ขึ้นบ้างปรับนู่นปรับนี่บ้าง
แล้วก็มาแย่งไมค์เขาไปร้องเพลง

มุมแรกบอกก็เตือนแล้วเตือนดีตั้งหลายรอบ
แล้วไม่ฟังสักทีตบสั่งสอนแบบนี้มันจะได้สาง
แต่อีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่าเอ้ยเจ้าหน้าที่อะคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปตบสั่งสอนประชาชนหรือเปล่า
นี่ทำร้ายร่างกายหรือเปล่าทำไมไม่ใช้วิธีละมุนละม่อม
หรือถ้าไม่ได้จริงก็แจ้งตำรวจจับไปสิเอาตามกฎหมายสิ
ตอนจบของเรื่องนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ถูกตบไปแล้วถามว่าเขากลับบ้านไหมคะ

ตำรวจมาเลยแล้วผู้ชายคนที่อ้างว่าเป็นฝ่ายปกครองก็ยังอยู่นะ
พอตำรวจมาก็สอบถามเหตุการณ์ว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนแถวนั่นแหละ

ถามว่าแล้วคุณมาก่อกวนคนอื่นเขาทำไม

ผมแค่อยากช่วยร้องเพลงจะได้ให้หาเงินบริจาคได้เยอะ

ลุงกลับบ้านก่อนเนาะกลับบ้านแต่โดยดีนะ
แล้วเดี๋ยวสั่งแล้วค่อยมาช่วยหาเงินใหม่นะ
พอตำรวจเขาพูดก็ยอมกลับแต่โดยดี
แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่โดนตบเขาจะโดนมีโทษหรือเปล่าเนอะ

เสียงดังมากนะฟังแล้วเจ็บแทน